เนื่องเลยอีกคลิปหนึ่งพี่สั้นใช่ไหมมักง่าย

คลิปนี้สั้นเหมือนกันมักง่ายยิ่งกว่าดูคลิปค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ทีหลังไม่ขายให้แล
นะ เออ

ยังยังยังไม่มักง่ายกว่าเดี๋ยวรอดูแต่อันนี้อะไรปุ้ย

เออเพื่อนฉันเป็นคนตลกคือน่าจะใกล้เกินไป

เป่าเค้กแล้วยกไปอธิษฐานใกล้กับหน้าเกินไปติดผมแบบนั้นเลยเฮ้ย
จำได้ไหมคลิปข่าวต่างประเทศวันก่อนก็เป็นคนอ่านใช่ไหม

แล้วสุดท้ายโอ้โหไฟท่วมตัวท่วมหัวเลยนะคะ
โชคดีนะเฉียวไปนิดเดียวโดนผมไปนิดเดียวนะคะ
แคปชั่นบอกว่าเป่าเค้กยังไงให้เพื่อนฮาเพื่อนตลก

เพราะมีคนเคยเสียโฉมจากการเป่าเค้กแล้วนะ

ก็ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังกันด้วยสำหรับการเป่าเค้กนะคะ